ท่านผู้ชมครับ ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราตามให้ต่อฮะ
เรื่องราวที่เกิดขึ้นในครอบครัวครอบครัวหนึ่ง อ่า ค่ะ
ครอบครัวของหญิงสาวที่ชื่อป๊อปป๊อปเนี่ยเป็นลูกสาวของบ้าน ค่ะ
นะฮะวันนี้เราตามความคืบหน้าให้คือเรื่องนี้จะว่ามันซับซ้อนก็ซับซ้อน
จะไม่ซับซ้อนก็ไม่ซับซ้อนคือมันเป็นอย่างนี้คือพ่อเนี่ยนะ
โฉนดที่ดินที่บ้านเนี่ยที่สร้างบ้านปลูกบ้านกันอยู่ในกรุงเทพเนี่ย
เป็นชื่อพ่ออ่านะป๊อปบอกว่าวันดีคืนดีพ่อกับแม่เนี่ย
ก็มีปัญหาต้องแยกทางจากกัน แต่ทีนี้เนี่ยมันคาราคาซังก็คือ ค่ะ
โฉนดที่ดินของพ่อเนี่ยแม่เอาที่ดินของพ่อเนี่ยที่มีโฉนดเนี่ย
ไปกู้แบงค์แล้วสร้างโรงงานบนที่ดินที่มีชื่อโฉนดเป็นชื่อพ่อ
แต่โรงงานที่สร้างเป็นบริษัทโรงงานเฟอร์นิเจอร์อะไรอยู่ในพื้นที่บ้านเนี่ย
เป็นชื่อแม่ และเป็นชื่อลูกด้วยชื่อป๊อปชื่อพี่ชายอะไรก็ว่ากันไป
วันดีคืนดีเลิกกัน นะพ่อกับแม่เลิกกันแต่ป๊อปอันนี้ป๊อปก็เป็นคนโพสต์คลิปแล้วก็บอกเรื่องราวก่อนนะ อืม
ค่ะ บอกว่า เอาคลิปวันที่สิบก่อนสิบตุลาคม เป็นคลิปคลิปแรก อ่า
ป๊อปบอกวันนั้นแม่ไม่อยู่แม่ไปต่างจังหวัด นะพี่ชายก็ไม่อยู่นะ ค่ะ
คนงงคนงานพักเที่ยงกินข้าวอยู่ดีพ่อกับผู้หญิงที่เป็นภรรยาใหม่
แล้วก็ผู้ชายอีกห้าคนมาลากเธอออกจากบ้าน ลากใช้คำว่าลากไม่ผิดนะคะ
อยู่บ้านคนเดียวยังอยู่ชุดนอนด้วยซ้ำ ดูคลิปนี้ก่อน
ก็ปล่อยก่อนได้ไหมอะ ออกไปก่อนนะเปิดประตูให้หนูไปก่อน ไปเอาคนข้าง บนลงมา โอ้ ย
นี่ฮะเมื่อวานท่านก็ดูกันไปพอสมควร
เอาเป็นว่าเธอบอกว่าตั้งแต่วันนั้นสิบตุลาคมเธอเข้าบ้านไม่ได้อีกเลย
แม่ก็เข้าไม่ได้ค่ะโรงงานที่ทำอยู่ในพื้นที่บ้านที่เป็นชื่อโฉนดของพ่อเนี่ย
ก็ต้องปิดไปโดยปริยายคนงงคนงานก็ยุ่งกันหมด
แล้วสามสิบพฤศจิกายนเธอกลับมาอีกครั้งหนึ่ง หวังจะมาเอาข้าวของต่างๆในบ้าน
ค่ะปรากฏว่าพอมาถึงปุ๊บ เจอเนี่ยฮะใครก็ไม่รู้
เสื้อเหลืองเนี่ยถือปืนมาไล่ ถือปืนมาไล่
แล้วมีเสียงพ่อประมาณบอกว่าลูกก็ลูกเถอะยิงก็ยิงไปเลย

คลิปนี้มันก็ยังชุลมุนวุ่นวายอยู่พอสมควร
เอาเป็นว่ามีพ่อเธออยู่ด้วย

ไม่ใช่ฮะชื่อชื่อพี่เล็กเป็นใครก็สักคนหนึ่งเนี่ย
แต่ว่ามีเสียงพ่อเธอบอกว่ามีเสียงพ่อในคลิปบอกว่า

แต่อีกเสียงนึงก็บอกว่าอย่าไปทำนะอย่าไปทำอะไรแบบเนี้ย เออเหมือนเสียงแม่ที่บอกว่าอย่าทำลูกนะอย่าทำลูกอะ เนี่ยฮะ เธอก็เลยต้องออกมาอีกรอบนึง เข้าบ้านยังไปเอาทรัพย์สินอะไรไม่ได้อีก จากนั้นเธอก็เลยต้องไป โอ้โห นี่มันอะไรกันคะเนี่ย
แจ้งตำรวจ แล้วตำรวจเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ย สน.ค่ะ บางยี่ขันหรือยังไงเนี่ยนะฮะ ก็เอาหมายสารมาแล้วมาตัดประตูกุญแจรั้วละที่บ้านนี่ ฮะ พอที่แรกจะเข้าก็เข้าไม่ได้แต่พ่อกับภรรยาใหม่ของพ่อเนี่ยป๊อปบอกไม่อยู่แล้ววันนั้นไม่อยู่ นะตำรวจก็มา อืม ค่ะ
เอาคำสั่งของศาลมาที่ว่าคุณไปเขามีชื่อเป็นเจ้าของบริษัท
อะไรมีธุรกิจคุณจะไปกักกันอะไรเขาอย่างนี้ไม่ได้
ก็ตัดกุญแจบ้าน ตัดกุญแจรั้วแล้วก็เข้าไป
ไปเอาทรัพย์ส่งทรัพย์สินอะไรได้ อันนี้คือในมุมของป๊อป
เดี๋ยวมีภาพตอนตัดกุญแจแล้วเข้าไปนะฮะ

ท่านผู้ชมครับค่อยดูไปแต่ทางฝั่งคุณพ่อของป๊อปกับภรรยาใหม่
เราก็ได้คุย พ่อของป๊อปเนี่ยบอกกับเราเมื่อวาน

นี่คือแฟนใหม่ของคุณพ่อของป๊อปข้างเนี่ยคือคุณพ่อของป๊อป
ป๊อปอายุยี่สิบสาม พ่อของป๊อปบอกกับเราว่า
โฉนดที่ดินที่บ้านเนี่ยหลังที่ดูคลิปเมื่อสักครู่เนี่ย
มันชื่อผม ก็เป็นที่ดินของผม อ่า
ภรรยาตอนที่อยู่ด้วยกันเอาไปเข้าแบงค์เอาไปกู้สร้างโรงงาน
ก็ชื่อภรรยาก็ทำกิจการโรงงานอะไรก็ว่ากันไป
แต่ภรรยาไม่เคยผ่อนแบงค์ให้เลย
จนตอนนี้ติดหนี้ดอกเบี้ยอะไรเข้าไปเนี่ยปลาจะสามสิบกว่าล้านแล้ว
ต้องไปเอาที่ดินของแม่ของน้องของญาติ
เอามากู้เงินนอกระบบเอามาโปะดอกเบี้ยอะไรพวกนี้เข้าไปอีก
จนที่เนี่ยของญาติพี่น้องถูกยึดไปหมดแล้ว
ภรรยาก็ยังไม่ตามมาใช้อีกสุดท้ายผมหาทางออกอย่างนี้

ใช้หนี้เนี่ยขายทั้งหมดเพื่อใช้หนี้แล้วเหลือเงินเท่าไหร่ค่อยแบ่งให้ลูกให้เมีย
แต่ก็ฝั่งภรรยากับลูกเขาก็ไม่ยอมไม่ยอมออกจากบ้านไม่ยอมย้ายออกจากโรงงาน
ผมก็ต้องเอาคนมาไล่ เรื่องราวเป็นอย่างนี้ อืม
แต่เมื่อวานนี้ที่เราได้คุยกับทั้งสองฝั่งไป
ป๊อปเขาก็บอกว่าเฮ้ย ในมุมของพ่อที่เขาฟังจากไทยรัฐนิวโชว์เนี่ย
กับภรรยาใหม่ของพ่อเนี่ยมันไม่ใช่นะ

โอ้ลูกสาวเนี่ยเขาเนี่ยเวลามีปัญหาอะไรไม่เคยมารับผิดชอบ
แล้วพอไปถามก็บอกไม่มี
พ่อหนูไม่เคยติดหนี้ไม่เคยมีปัญหาอะไร

ใช้กันอีกห้าสี่ห้าคันรถราคาแพง
แต่ไม่เคยสนใจเรื่องหนี้สินอะไรที่มีอะไรประมาณอย่างนี้

วันนี้ค่ะก็ได้คุยกับทั้งป๊อปแล้วก็คุณแม่ของป๊อปด้วยนะคะ
นางสาวธัญพรอัญมณีกิติรัฐ
เพราะวันนี้ทั้งคู่เนี่ยหอบเอกสารหลักฐานเรื่องสัญญาการเช่าโรงงาน
สัญญาการกู้ยืมกับสถาบันการเงินแล้วก็เอกสารการชำระเงินด้วยนะครับ
รวมถึงคำพิพากษาของศาลในคดีที่ถูกฟ้องขับไล่
เอามาให้ทีมข่าวเราดูทั้งหมดเลยค่ะ
คุณภูริพัฒน์ไปตามให้อีก ใช่ค่ะ
คุณภูริพัฒน์ได้คุยกับคุณแม่ของป๊อปนะคะ คุณแม่ป๊อปยืนยันหนักแน่นมากนะคะว่า ครับ
ฟังสัมภาษณ์ของอดีตสามีเมื่อวานแล้วขอบอกตรงนี้ว่าที่พูดออกมาไม่ใช่เป็นความจริงเลย
ที่บอกว่าแม่ไม่ยอมรับผิดชอบภาระหนี้ที่กู้ยืมมาใช่ไหม
ให้พ่อรับผิดชอบคนเดียวจนทำให้ถูกฟ้องร้องถูกยึดที่
ถูกหลายอย่างจะโดนฟ้องล้มละลายต่างนานา ครับ

จริงแล้วการกู้ยืมเงินมาทำโรงงานเนี่ยนะ
มันไม่ได้ทำในชื่อของใครคนใดคนนึงนะ
ซึ่งบริษัทนี้มีชื่อของนายสุวรสก็คือชื่อของพ่อ
แล้วก็ชื่อของเธอคือนางสาวธัญฑร

มีสองคนเป็นกรรมการผู้มีอำนาจเป็นคนค้ำประกัน
ซึ่งการกู้ยืมเงินเนี่ยนะคะมีการกู้ยืมเงินสินเชื่อมาหลายครั้ง
ไล่เรียงให้เราฟังตั้งแต่ครั้งแรกเลย
ครั้งแรกเนี่ยปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก กู้สินเชื่อมา สาม ล้านบาท
ครั้งที่สองอนุมัติเพิ่มให้อีกหกล้านห้าแสนบาท
ครั้งที่สามขอเพิ่มวงเงินอีกสามล้านบาท
รวมเป็นเงิน สิบสองล้านห้าแสนบาทใช้ในการก่อสร้างโรงงาน
ใช้ชื่อของนายสัวโรธก็คือพ่อในการทำสัญญาซื้อขาย

ทีนี้ปีห้าศูนย์เกิดไฟไหม้โรงงาน
เป็นไฟไหม้ครั้งใหญ่โรงงานเสียหายหมดเลยค่ะ
ตอนนั้นได้เงินประกันมาก็เคลียร์หนี้ไปได้บางส่วน
เหลือเงินคงค้างอยู่แปดล้านหกแสนบาท
จากนั้นปี ห้าหนึ่ง ต้องขอกู้สินเชื่อจากธนาคารอีกครั้ง
เพื่อสร้างโรงงานใหม่แก้ไขต่อเติมอาคารที่เสียหาย
ซึ่งตอนนั้นก็ใช้ชื่อบริษัทในการกู้อีกนั่นแหละค่ะ
ก็เป็นชื่อของทั้งสองคนได้เงินมาอีกสิบเจ็ดล้านบาท
บวกกับหนี้เก่าอีกแปดล้านเอ่อเอามาใช้หนี้ด้วยนะคะ
รวมกันไปกับหนี้แปดล้านหกแสนบาทด้วย
รวมทั้งหมดเนี่ยตอนนี้คือมีหนี้ยี่สิบห้าล้านหกแสนบาทในการทำธุรกิจ
ปีห้าสี่น้ำท่วมใหญ่อีกธุรกิจชะงักอีก
โรงงานต้องปรับโครงสร้างหนี้พักชำระหนี้ตามเงื่อนไขของรัฐห้าปี
ปีหกศูนย์ค่ะนี่คือปีที่ครบสัญญาพักชำระหนี้

และเป็นปีที่นายสุวรสไปมีภรรยาใหม่ เลิกกัน ครับ
ซึ่งอัตราดอกเบี้ยที่เขาต้องชำระเนี่ย สาม
ต้องมีการเซ็นสัญญาทั้งสองคนต่อสัญญากันปีต่อปี
ซึ่งนายสัวโรธเองก็ยินยอมเซ็น
เพราะว่ามันเป็นชื่อร่วมกันในชื่อบริษัท

ปีหกสองครบกำหนดเซ็นสัญญาอีกครั้ง
บอกพยายามติดต่อนายสุวรสให้มาเซ็นสัญญา
เพราะถ้าไม่มาเนี่ยดอกเบี้ยมันจะแพงขึ้น
ติดต่อผ่านโทรศัพท์ผ่านไลน์ส่งข้อความทำทุกอย่าง

กลายเป็นผิดสัญญาปรับปรุงโครงสร้างหนี้
เนี่ยค่ะและการที่นายสัวโรธมาอ้าง

ตัวนายสุวรสเองนั่นแหละที่ไม่ยอมมาเซ็นสัญญาจนหนี้

ที่ดินเนี่ยอาจจะเป็นชื่อเขาจริง
ทีนี้เขาก็เป็นผู้กู้
เขาเรียกว่าอะไรนะเอาสินทรัพย์ค้ำใช่ไหมคะ

ส่วนเราเป็นคู่สมรสก็ต้องกู้ร่วม

มันไม่สามารถที่จะรับดอกเบี้ย สามเปอร์เซ็นต์ พิเศษของแบงค์ได้
เพราะฉะนั้นการทำสัญญากับแบงค์ก็เหมือนว่าโมคะ

แต่พี่เดินทางไปเซ็นแต่สุวรสเขาไม่ไปเซ็น

พอเก้าเปอร์เซ็นต์มูลค่าเงินมันสูง
พี่ลำพังพี่คนเดียวกับลูกอะ
พี่ไม่สามารถจะผ่อนไหวอยู่แล้ว
ครั้งแรกเลยพี่ก็ผ่อนไปทีละแสนแสนห้าเท่าเดิมกับสามเปอร์เซ็น
แต่พี่ทำได้อยู่แค่สองเดือนพี่ก็ไปไม่ไหว
ไม่เคยติดต่อได้เลยจะโทรไปเจอแต่บุคคลอื่น
พอเจอบุคคลอื่นแล้วมันก็ประมาณยังไม่ทันได้อ้าปากพูด
แต่บังเอิญที่พี่ไม่ไปไหนและยังอยู่
เพราะว่าธุรกิจพี่ยังทำอยู่เพื่อเลี้ยงดูลูกส่งเสียลูกอยู่ต่อ
สารตัดสินมาว่าให้ยกฟ้องสำหรับจำเลยที่สอง

และให้ยกฟ้องจำเลยที่สอง
ใช่ค่ะสารก็เลยพิจารณาแล้วค่ะ

คุณอยู่ต่อคุณไปไหนไม่ได้
รสยังไม่ได้จัดการเรื่องสินสมรส ใช่ค่ะ
ส่วนป๊อปนะครับวันนี้เราก็ได้คุยด้วยนะฮะ
ก็ทำให้รู้แล้วว่าพ่อเนี่ยรู้สึกกับเธอยังไง
ก็เสียใจที่พ่อพูดแบบนี้นะครับ
ก็ไปทำแล้วมาให้แล้วนะ

บอกว่าถ้าคุยกับพ่อคนเดียวเนี่ยคุยได้
แต่ถ้ามีคนอื่นเข้ามาแทรกคุยด้วยเนี่ยไม่ขอคุยด้วย
อยู่ก็บอกว่าให้เอานามสกุลผมออกไปได้เลย
แล้วหลังจากนั้นก็หนูก็พยายามติดต่อแล้วไม่ได้แล้วเริ่มไม่ได้
แล้วการที่พ่อมาดึงป๊อปออกจากบ้านอย่างนี้พ่อทำอะไรเพื่อป๊อป
เขาก็พูดว่าหนูพ่อทำเพื่อลูกพ่อทำเพื่อลูกอายุมายี่สิบสามปีแล้ว
พ่อไม่เคยแทบจะไม่เคยตีไม่เคยตบในระหว่างที่เราทะเลาะกันอยู่ตรงกลางบ้านนะคะ
หนูก็ได้มีโอกาสได้สบตากับเขาแล้วก็คุยกับเขา
แล้วก็แบบเหมือนเขาก็เหมือนเปลี่ยนไปเป็นคนละคน
เรื่องทางคดีความเนี่ยป๊อปกับแม่บอกว่าก็ไปแจ้งความพ่อนะฮะ
กับพวกในข้อหารักทรัพย์เมื่อสิบตุลาคมเหตุการณ์ตามคลิป
แล้วก็คงต้องไปสู้คดีกรณีที่พ่อเนี่ย
ก็ฟ้องสารขับไล่เธอกับแม่เนี่ยออกจากบ้านพักและโรงงาน
ฝั่งคุณพ่ออยากชี้แจงอะไรเพิ่มเติมก็ชี้แจงผ่านเราได้นะฮะ